ในขณะที่บ้านเราครับผมพาไปที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยครับ
คุณพ่อพาลูกสองคน คนโตแปดขวบ คนเล็กสองขวบ
ไปยืนอยู่กลางสี่แยกไฟแดงฮะ ไปถือป้ายประท้วงเลย อ่า
ขอความเป็นธรรมเขาบอกว่าเขาถูกกลุ่มยาเสพติด
รังแกก่อกวนไปดูฮะ
ทำร้ายร่างกายเมีย พ่อทำร้ายร่างกายเมียมันตู้ไปเลยนะหน้าว่าทำร้ายร่างกายเขาก็มาไม่เกี่ยวทำร้ายร่างกายได้นี่ครับ กดที่เรียกกระเกรงมาตลอด ยิงบ้านมั่งคอยมามั่งชุลบอลยิงกับนู่มามั่ง
โอ้โห น่ากลัวนะครับไปยืนอยู่บริเวณกลางสี่แยกไฟแดงตรงนี้
แล้วรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาครับ แล้วรถมันเยอะด้วยนะคะ
ใช่ครับ ในตัวเมืองไงฮะ เด็กไปด้วยอีกอะ
จุดนี้คือแยกไฟแดงหัวถนนสารามีชัยอยู่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชครับ
ผู้ชายคนนี้อายุ สามสิบสอง ปีครับ เป็นคุณพ่อที่พาลูกๆสองคน
คนโตอายุแปดขวบคนเล็กอายุสองขวบมายืนกันตรงนี้ฮะตรงสี่แยก
พ่อเนี่ยถือป้ายกระดาษประท้วงครับมีข้อความบอกว่า
ผมและลูกโดนยิงบ้านทำร้ายร่างกายโดนกันแกล้งทุกค่ำคืน

คือเขาบอกว่าเขาถูกแก๊งค้ายาเนี่ยมาก่อกวนยิงบ้านบ้างแหละ
วางยาเบื่อหมาบ้างแหละเอาประทัดลูกบอลยิงมาใส่บ้างแหละ
นอนกันไม่ได้เด็กก็ตกใจกระจองงอแงร้องไห้กันตอนดึกนะฮะ
ตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชและฝ่ายปกครองครับ
ก็เดินทางมาเกลี้ยกล่อมเพราะมันหวาดเสียวและน่ากลัวมากคุณขวัญคุณผู้ชม
ต้องการให้คุณพ่อแล้วก็ลูกออกมาจากจุดนี้ก่อน อาค่ะ
พอท่าทีเขายอมอ่อนลงพาออกมาจากจุดนี้ไปที่ป้อมตำรวจ
งบสติอารมณ์ก่อนแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะฮะ
ทีมข่าวมีโอกาสได้คุยกับผู้ชายคนดังกล่าวครับ
เขาอ้างว่าเขาถูกกลุ่มกวนยาเสพติดเนี่ยมาก่อกวนแล้วก็รังควาน
ดูสิครับร่องรอยความเสียหายเกิดขึ้นกับรถของเขา

ด้านหน้าโดนทุบร้าวแตกแบบนี้ฮะ
และนอกจากนี้บ้านเขาเองเนี่ยนะฮะก็ถูกแก๊งค้ายาเนี่ยมาก่อกวนครับ

เคยร้องเรียนไปยังตำรวจหลายครั้งแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ที่ผ่านมาไอ้แก๊งค้ายาแก๊งขี้ยาเนี่ย
มาทำร้ายเขาหนักข้อขึ้นทุกวันจนอยู่แทบไม่ได้ครับ
ล่าสุดเรื่องนี้ครับทางผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นบิ๊กตำรวจที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดท่านทราบเรื่องแล้วนะครับ ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาคุยเพิ่มเติมด้วยตัวเองด้วย
แต่ในเบื้องต้นสั่งการไปยังตำรวจโรงพักษพเมืองนครศรีธรรมราช
ไปจัดการเรื่องนี้ก่อนและตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด
เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีข้อสรุปจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ
ก็ต้องไปดูว่าที่เขาพูดถึงที่เขากล่าวอ้างคือมันเป็นเรื่องจริงไหม
กลุ่มที่มาทำร้ายเขาเนี่ยเป็นใครกันแน่นะคะ